สุดท้าย
ครับเปิดศึกหวานมันฉันคือเธอนะครับ
รอบนี้เราจะสลับหน้าที่กันระหว่างฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะครับ

ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยซ่อมเขาจะเป็นคนฝ่ายหามากกว่า
ไฟหาว่าอันนี้พังตรงนู้นเปลี่ยนหลอดไฟเขาทำได้ไหม?
ว่าคุณเก็บไว้ที่แบบว่าที่บังแดดในรถบ้าง

ใช่ไหม พอเก็บปุ๊บเจอปุ๊บป้าไปไหนเนี่ย มันหายไปหายไปปุ๊บเป็นของ
เขาเลยนะ ของเขาเลยครับ เอาไม่ได้นะ

อยากรู้ว่ามันอยู่ไหนปรึกษาคนนี้
เขาหาเจอหมดแล้วยางอะไหล่หลังรถเนี่ย
เปิดมาเนี่ยดึงพรมขึ้นอีกนิด
โอ้ยตรงนั้นอะเพียบเลย
เองซ่อนไว้ไม่ดีนี่หว่าซ่อนไม่ถูกต้องเลย

พี่ซ่อนที่ไหน ใต้พรม ใต้พรม
ซ่อนไว้ใต้พรมอีก ตรงนั้น ซ่อนไว้ใต้พรมเลย

แบ่งกันดูแลทางนี้ ผม

ก็คืออย่างอย่าว่าแต่งานผู้ชายเลย
งานผู้หญิงก็ยังไม่ทำเลยครับผม
เคยเห็นบอกว่าเคยลืมขนตาปลอมไว้ที่ไหน
คือขนตาปลอมเวลาสุภาพสตรีใช้เสร็จแล้ว
ส่วนมากเวลาถอดออกก็จะวางไว้หน้าโต๊ะเครื่องแป้งบ้าง

เฮ้ยแจ็คคิดดี

ในบ้านผมจะของใครก็ต้องของเมีย

ติดรถของคนอื่นให้เคิร์ฟแบบนี้เหรอวะ

แปะไว้หน้าคอนโซลรถบ้าง
บนหัวเตียงบ้างในห้องน้ำบ้าง
ทุกที่ที่สามารถที่จะสามารถนอนตรงนั้นได้หรือว่า

แปะทุกที่ครับผมแปะจนไม่รู้ว่าตกลงขนตาหรืออะไรก็ไม่รู้
มันล่วงลอยอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน

จุดจุดจุด
ของคุณนี่ภรรยาคุณนี่เห็นบอกว่า
ถ้าเกิดว่ามีประโยคยาวคุยกันต้องคุยยาวไปปุ๊บเนี่ย

คือมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเกินไปอะ ครับ

เออเนี่ยเอ๋เนี่ยพ่อซื้อนะซื้อรถมานะกระบะนะ
เขาบอกว่าเขาจะแถมทุกอย่างออปชั่นมีหมดเลย

มันต้องมีบอกมาด้วยแหละ

ไม่ได้ไม่ได้ จะให้พ่อตา

ไม่ได้ เออแล้วคิดดูนั่งนั่งไป

หลังจากสนุกสนานกับเรื่องราวไปแล้ว ครับพี่
ผู้หญิงเนี่ยเขาจะได้แข่งกันตรงนี้
เขาเรียกว่าเก็บใจไว้ในลิ้นชักแบบนี้ฮะ
ศึกหวานมันฉันคือเธอสลับหน้าที่ทำภารกิจให้เข้าใจหัวอกของคู่ของคุณ
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
ฝ่ายหญิงของทั้งสองคู่จะต้องใช้เครื่องมือช่างอย่างประแจ
ปลดสลักน็อตในแต่ละชั้นเพื่อให้หัวใจตกลงมาถึงชั้นล่างสุด
ฝ่ายหญิงคู่ใดทำได้เร็วที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะรับไปเลยสองหัวใจ
ฝ่ายหญิงถ้าเกิดว่าใครชนะเอาไปสองหัวใจทันที

ถึงที่ของสาวๆจะต้องออกมาฉายเดี่ยว
โชว์ความแม่นแทนหนุ่มๆในศึกที่สองแล้วล่ะครับ
พร้อมแล้ว

โอ้ยประแจหลุดมือ
เอาล่ะสิครับประแจหลุดมือทำให้เสียเวลาไป
แล้วทีนี้คุณหญิงจะตามทันหรือไม่
คุณอ้ำก็นำไปอีกแล้วครับ
เทคนิคหมุนประแจของคุณอ้ำสุดยอด
และก็เป็นทางด้านคุณอ้ำที่โชว์ความแมน
ใช้เทคนิคการหมุนประแจ
เอาชนะไปได้ในศึกนี้
โหคนนี้นี่เขาหลักสูตรเขาแม่นมาก

หมุนหมุนหมุนหมุนเร็วมาก

เออจังหวะเขาดีมากเลยอะ
ผมก็อย่างที่บอกว่าเป็นการต่อให้ก่อน
ตอนแรกคิดว่าถ้าเกิดเห็นภาพตอนแรกนะครับผม

นอกจากเอาประแจหมุนแล้วไม่พอ
เอานิ้วตัวเองหมุนน็อตด้วยนะครับผมหมุนหมุนหมุน

แล้วทำไมประแจมันลอยไปถึงทางนู้นได้

จากนู่นกระเด็นไปนู่นเลยครับผม บ้า เหรอเหยียบกัน เข้าไป

เพราะกลัวว่าประแจจะกระเด็นโดนหน้าผมจะเสียโฉม

ไม่เสียไปกว่านี้แล้วพี่เอ้ย โอ้ย อะ
ตอนนี้คุณศูนย์แล้วก็นี่เขานำไปสามต่อศูนย์แล้ว

จากนี้ไปก็ต้องเป็นผู้ชายทั้งคู่

ดูซิว่าสามหัวใจสุดท้ายนี้ใครจะได้ไป
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสักครู่เดียวครับ

และฝีมืออันแพรวของคุณอ้ำ
ก็ทำให้เป็นฝ่ายเอาชนะในศึกนี้
ทำคะแนนนำไปเป็นสามต่อศูนย์หัวใจ
งานนี้ก็ต้องมาวัดกันในศึกแห่งศักดิ์ศรีของชายหนุ่มกัน